สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านจำคลิปข่าวของนักศึกษาญี่ปุ่นที่เรียกกันว่าคุณมะลิ ได้ไหมครับ ที่เธอออกมาปฏิบัติการต่อต้าน จักรยานยนต์ขี่รถบนทางเท้า เนี่ยคลิปเนี่ยครับ
เป็นที่เผยแพร่มีคนตั้งคำถามเยอะครับว่าหลังจากคลิป
นี้ได้รับการเผยแพร่ดูกันทั้งบ้านทั้งเมือง มีผลอะไร
เกิดขึ้นบ้างกับการขี่จักรยานบนทางเท้ามีคำถามว่า
คลิปนี้จะทำให้คนที่ขี่จักรยานบนทางเท้าเนี่ยได้มี
จิตสำนึกอะไรขึ้นมาบ้างไหม มีคนตั้งคำถามว่าเออแล้ว
คนไทยทั่วไปเนี่ย ที่เคยเฉยเมยไม่รู้ไม่ชี้ จะเอาอย่าง
คุณมะลิได้บ้างไหม มีคำถามตามมาว่า กทม เอาจริง
เอาจังกับเรื่องนี้ ไปถึงไหนยังไงเพราะก่อนหน้านี้ ท่าน
รองผู้ว่ากอทมคุณสกลทีพัทยกุล ได้ออกมากำ
ชับให้ ทุกเขต เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ลงไปตรวจดูลง
ไปดูแล แล้วก็มีมาตรการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหานี่วัน
นี่วันที่สามสิบครบเดือน ฉะนั้นต้องไปตรวจสอบกันหน่อยว่า ได้
ทำอะไรไปถึงไหนผลออกมาเป็นยังไงภาพรวม ในการแก้ไข
ปัญหาเรื่องนี้เป็นยังไงอาจจะได้พูดคุยกับท่านรองผู้ว่า
ผู้ชมครับ สวัสดีครับ ครับโดยประเมินแล้วภาพรวมเป็นยังไงฮะณวันนี้
ก็จนถึงสถิติเขาส่งมาจนถึงเมื่อวานนะครับ ถึงเมื่อวานนี้เนี่ยตั้งแต่หนึ่งสิงหาที่ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยเราครับ
เราเพิ่มจากค่าปรับจากพันเป็นสองพันเนี่ย ก็เราจับมาได้ประมาณ พันสามร้อยกว่ารายนะครับ ครับ ฮะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยอีกหลายลายเลยนี่กำลังอยู่ในระหว่างการติดตามเงินก็คือ
อาจจะเป็นยึดรถเอาไว้บ้างรอเอาค่าปรับมาชำระนะครับหรือว่าเป็นกรณีของการถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็จะติดตามตัวมาครับ
ปกติเนี่ยปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยที่เรากวดขันมาเนี่ยเราได้ประมาณสิบเอ็ดล้านกว่า
เดือนนี้เราเราได้สองล้านกว่าแล้วแต่ ว่าเอ่อคือคือผมแบ่งเป็นสองสองความรู้สึกดีกว่านะฮะ ฮะ
แต่ว่าในส่วนของการฝ่าฝืนเนี่ยก็เรียนตรงว่ามันยังไม่ลดลงเลยนะครับ
ถึงเราจะจริงจังจะจับแค่ไหนก็ตามเพราะว่าคนที่ฝ่าฝืนเนี่ย
เขาพร้อมที่จะฝ่าฝืนตลอดเวลาถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่
ยกตัวอย่างเช่นเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยครับผมก็ไป
สัปดาห์นี้เมื่อเมื่อต้นสัปดาห์เนี่ยผมไปจุดที่น้องมะลิเขาโดน
เขาเขาไล่ไล่มอเตอร์ไซค์ลงทางเท้านะครับ ครับ
ช่วงไม่ถึงสิบห้านาทีผมไปดักซุ่มกับเทศกิจเนี่ยได้มาสิบแปดราย

เออ ซึ่งเป็นจุดเดิมซึ่งโหก็แชร์กันทั้งบ้านทั้งเมือง
แต่คนก็พร้อมที่จะที่จะฝ่าฝืนอยู่เนี่ยถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่
คือคือคล้ายดูไม่ทัน

แล้วมาตรการที่ให้คนถ่ายรูปไว้

แล้วพอปรับแล้วเขาได้รางวัลนำจับด้วยเนี่ย
อันนั้นได้ผลไหม
มีครับมีมีส่งมาบ้างแต่ว่าในบางครั้งเนี่ย
ภาพที่ส่งมาเนี่ยก็อาจจะไม่ชัดไม่เห็นทะเบียนชัดเจน

แต่ว่าผมว่าอย่างน้อยเนี่ยแรงกดดันทางสังคมเนี่ย
ก็ก็ช่วยได้เยอะนะครับในในส่วนของตอนนี้ที่มีกระแสของคุณมะลิเนี่ย
ผมว่าคนทั่วไปเนี่ยตอนนี้จะมาอ้างว่าไม่รู้กฎหมายว่าขึ้นทางเท้าไม่ได้ไม่มี
คงไม่ได้แล้วแต่ว่าก็มีคนอ้างอยู่นะครับว่าไม่ทราบนะครับ
แต่ว่าเราก็อยากจะให้สังคมเนี่ยร่วมกันประนามว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับผม
แต่ว่าในส่วนของเจ้าที่เราเนี่ยเราจริงจังเพราะว่าไอ้นโยบายนี้เนี่ย
มาจากทางท่านนายกโดยตรงรวมถึงท่านผู้ว่าด้วยนะครับผม
ฐานะกำกับดูแลเนี่ยผมเข้มงวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ
ก็ตอนนี้ก็พยายามให้เทศกิจเนี่ยเขาออกไปตามจุดต่างๆมากขึ้น
เพราะเดิมเนี่ยเราจะตั้งโต๊ะในจุดที่ฝ่าฝืนเยอะๆนะครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใช้วิธีในการดักซุ่มหรือว่าไปในจุด ต่างๆให้มากขึ้นครับ ฮะ
เจ้าหน้าที่ที่ไปดำเนินการจับกลุ่มเนี่ยเฉพาะเทศกิจ หรือตำรวจจราจร มีส่วนด้วยในการดำเนินการ
ครับเรียนอย่างนี้ว่าไอ้การขึ้นทางเท้าเนี่ยการฝ่าฝืนเนี่ยก็ผิดกฎหมายทั้งสองส่วนนะครับผม
ในส่วนของเทศกิจเนี่ยก็จะผิดพรบรักษาความสะอาด ในส่วน นี้เราจะปรับได้ถึง ห้าพัน บาทนะครับสูงสุดนะครับตอนนี้เราปรับ สองพัน ฮะ
แต่ในส่วนของตำรวจจราจรเขาใช้พรบจราจรการขึ้นทางเท้าก็ไม่ได้เช่นกัน แต่ของตำรวจเนี่ยเขาจะปรับได้ถูกกว่าเราเขาจะปรับได้ห้าร้อยครับ
ซึ่งซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยรับผิดชอบ ร่วมกันนะครับเพียงแต่ว่าในในบนทางเท้าเนี่ยจะเป็นทางเทศกิจจะจะเป็นหลักมากกว่าฮะ ฮะที่ที่จับกันมาได้เนี่ยระหว่าง เทศกิจของกทมจับ กับตำรวจจับเนี่ยอันไหนมากกว่า
ของเทศกิจเยอะกว่าอยู่แล้วฮะเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยเอ่อเขาจะไปเน้นบนผิวจราจรเป็นหลักมากกว่าฮะส่วนบนทางเท้าเนี่ยทางเทศกิจเราเราจะค่อนข้างเน้นกว่าครับผม
ฉะนั้นก็ก็เป็นไปได้ที่ ที่วิ่งปลูดไปปลูดมาแล้วป้อมตำรวจก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยคล้ายๆงานเนี้ยเป็นงานของเทศกิจเป็นหลักมากกว่าตำรวจถูกไหมครับ
คือจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าปกติตามหลักเนี่ยเขาก็จะแบ่งกันดูคืออย่างอย่างกทมก็จะดูบนทางเท้า ทางตำรวจก็จะดูบนถนนนะครับ แต่ว่าถ้าตามบทกฎหมายแล้วเนี่ยก็เป็นหน้าที่รับผิดชอบของทั้งสองหน่วยครับคือทางตำรวจก็สามารถจับได้เช่นกันครับผมครับ ฮะ
ฮะ แล้วแล้วแล้วยังไงต่อสมมุติว่าจับได้ แล้วปรับปรับแล้วยังทำผิดอีกสมมุติ จะมี record ไหมว่า จักรยาน วินรับจ้างคันนี้โดนจับครั้งที่หนึ่งโดนจับครั้งที่สองปรับแล้วปรับอีกจนถึงขั้นสูงสุด ทำยังไงมีมาตรการอย่างนั้นไหมครับ ครับตอนนี้มีนะฮะคือเราจะมีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับว่าสมมติ ว่านายกเนี่ยโดนจับวันนี้ ฮะ
ตรงนั้นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราจับมาได้คราวหน้าเนี่ยทางเทศกิจเขา ตรวจฐานข้อมูลปุ๊บเขาสามารถตรวจได้โทรไปถามที่สำนักงานเขตเขาก็คีย์ข้อมูลให้นะครับผม ฮะ
ถ้าเกิดซ้ำซากเนี่ยเคยโดนจับแล้วแล้วจับอีกเนี่ยก็จะปรับแพงขึ้น สมมติตอนนี้เราปรับ สองพัน ใช่ไหมฮะ
ถ้าจับแล้วซ้ำเนี่ยก็จะกลายเป็น สามพัน นะครับ ถึงทางวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเดี๋ยวผมให้ทางสำนักเทศกิจเนี่ยเขาคุยกับทางกรมการขนส่งทางบกว่าถ้าเป็นวินเนี่ยแล้วยังฝ่าฝืนซ้ำซากเนี่ยก็จะพูดคุยกันถึงการเพิกถอนใบอนุญาตหรือการพักใบอนุญาตนะครับในส่วนนั้นก็กำลังจะมีการพูดคุยกันฮะ ฮะ

หรือเป็นบ้านพักอาศัยเนี่ยถ้าเขาจอดชิดริมอย่างในภาพเนี่ยนะครับชิดริมไปทางห้องบ้านเขาเนี่ย ก็ก็จะจะสามารถทำได้นะครับ ส่วนของรถยนต์เนี่ยทำไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ทางเทศกิจเนี่ยได้ยก รถเนี่ยไปไว้ที่เขตเยอะมากหลายเคสมากนะครับรวม กรณีของทางขึ้นลงรถไฟฟ้าใต้ดินด้วยซึ่งฮะ ครับอืม

เรื่อยๆจนเป็นความเคยชินแล้วก็คิดว่ามันทำได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะมาเอ่
ทำให้มันน้อยลงให้มาก ที่สุดครับ เพราะว่าคนที่เขาไม่เห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยโอเคถ้าคุณฝ่าฝืนได้คุณฝ่าฝืนไปแต่ว่าถ้าคุณเจอเจ้าหน้าที่เนี่ยคงไม่สามารถที่จะมาต่อรองหรือว่าจะมาขอปรับถูกๆได้เพราะว่าผมให้นโยบายกับทางเทศกิจทั้งห้าสิบเขตครับครับ
แต่ว่าต่อให้ไม่มีเงินถึง สองพัน ยังไงก็ต้องยึดรถสถานเดียว
เพราะไม่งั้นคนที่ทำผิดเนี่ยเขาไม่หลาบจำไม่เข็ดหลาบอะครับ
ครับครับสังคมควรจะลุกขึ้นมาต่อต้านแบบคุณมะลิไหม
ผมอยากเห็นสังคมนะครับคือคือช่วยกันประนาม
แต่ว่าการต่อต้านอย่างคุณมะลิเนี่ยมันก็จะเป็นที่กังวลของทางทางผมเหมือนกัน
เพราะว่าผมก็ไม่อยากให้ประชาชนเนี่ยมาเผชิญหน้ากันเองนะครับอืม
ว่าอย่างที่คุณมะลิบอกเนี่ยเท่าที่มีการพูดคุยเนี่ย
ก็มีหลายครั้งที่ ถึงถูกทำร้ายด้วย ถูกทำร้าย
เราไม่อยากเห็นในส่วนนั้นเพียงแต่ว่าผมก็แค่อยากให้ประชาชนเนี่ย
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องแล้วก็ใช้มาตรการทางสังคมเนี่ย
คือถ้าเกิดพวกเราที่เดินทางเท้าเนี่ยเราเราไม่ยอม
แล้วก็เราช่วยกันประนามผมว่าพวกนี้โอกาสจะลดลง
อย่างตัวผมเองเนี่ยผมผมไม่ได้โดยสารรถส่วนตัวตลอดเวลา
บางครั้งผมไปธุระเนี่ยถ้าเกิดรถติดเนี่ย
ผมก็ขึ้นรถไฟฟ้าบ้างเดินทางเท้าบ้าง

คือคือเราก็จะบอกว่าตรงนี้ขายของไม่ได้นะครับ
ตรงนี้ ก็จะพยายามพยายามตรงเนี้ย
ครับ แต่ว่าทางประชาชนก็ต้องระวังด้วย
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เขาฝ่าฝืนมาเนี่ย

แต่ว่าเขาก็ยังมีอารมณ์ต้องต้องระวังตรงนี้ครับ
เอาละเอาละขอบพระคุณนะฮะท่านรองฮะ
จะได้ตามจะได้ติดตามกันต่อว่าสุดท้ายขึ้นมาเอาอยู่ไหม

ครับยังไงเต็มที่ครับขอบพระคุณมากครับครับขอบคุณครับ
เอาล่ะนี่คือเรื่อง จักรยานยนต์บนทางเท้า
ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องเล็กแต่ต้องช่วยกันครับ
ไม่งั้นแล้วเนี่ยปัญหามันแก้ไม่ได้แก้ไม่ตก
คนที่เขาเดินบนทางเท้านักเรียน น้องนุ่งลูกลูกหลานหลานเรา
ไม่รู้เมื่อไหร่จะโดนมันชนมันเฉียว
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะครับที่มากระตุ้นเรื่องนี้ตรวจสอบเรื่องนี้กันอีกครั้งนะครับ
ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับขอบคุณครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยก็ติดตามแบบนี้ได้ทุกข่าวเที่ยงไทยรัฐเลยนะครับ